ฮานอยของเวียดนามมีผู้เสียชีวิตถึง
คนครับ สื่อท้องถิ่นของเวียดนามรายงานว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในกรุงฮานอย
ต้องทำงานอย่างหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
นะครับเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมและ
ควบคุมเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ร้านคาราโอเกะ
ซึ่งเป็นอาคาร แปด ชั้นในย่านเกลเกย
โดยใช้เวลากว่า ห้า ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ล่าสุดพบว่ามีผู้เสียชีวิตถึง สิบสาม คน และมีตำรวจบาดเจ็บ สอง นาย
ขณะที่ไฟลุกไหม้ยังมีอาคารอีกสามหลังที่อยู่ติดกัน
ตลอดจนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่แถวนั้นทำให้ได้รับความเสียหาย
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เปิดเผยว่าไฟเริ่มลุกไหม้จากป้ายไฟของร้านคาราโอเกะ
พนักงานร้านจะพยายามจะเข้าไปช่วยกันดับไฟ
แต่ว่าไม่สำเร็จเปลวไฟลุกดำอย่างรวดเร็วครับ
ด้านนายกรัฐมนตรีเหงียนชวนซุกได้สั่งตำรวจเร่งสอบสวนเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้
และลงโทษผู้ที่กระทำความผิดเป็นการทำผิดกฎหมาย
พร้อมสั่งตรวจสอบเข้มงวดด้านความปลอดภัย
สถานบริการคาราโอเกะและร้านอาหารทุกแห่งในกรุงฮานอยครับ